ผู้หลักผู้ใหญ่ของค่ายนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเริ่มการพูดในส่วนของนโยบาย นโยบายการทำบุญล่าสุดยังไงไม่ใช่ อย่าชงมาแบบนี้

ดีแล้วเราเคยคุยกันว่าแบบเหมือนคือผม
เล่าให้ฟังว่าแบบบางทีผมผมคนรีบเดินรีบอะไรเงี้ย
คือถ้าถามว่าแกล้งสแกนไหมไม่แกล้งสแกนเพราะแกล้งบางทีมัน

ว่าจะเอามา เจาะแล้ว เออ ตื่นเต้นอะไม่แต่ว่าจ จะมาแกล้งไป ทำไม อืม
ถ้าเป็นผมอะคือส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนิสัย

แล้วเราเห็นว่าเออมัน มันตรงกับ มันตรงกับคำ พูดนั้นพอด
มีมนั้นแล้วมันตลกดีแต่ว่าเอาจริงเราก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ที่บางทีการพูดเล่นของเรามันทำให้แบบหลายๆคนเข้าใจผิด
แล้วก็เอาไปเออเขาเรียกว่าอะไรดี
บางคนที่ไม่รู้ว่าเราเรื่องจริงเป็นยังไงก็อาจจะไปตีความว่าเฮ้ยงี้ไม่ต้องสแกนก็ได้
เปล่า จริง ๆใช่ ใช่ ใช่ จะไม่รู้เจตนาของเราจริงๆครับว่าจริงๆเรา แค่แซว กันหรือว่าพูดเล่นกันอะไรแบบเนี้ย
มันไม่ผิดครับที่ทุกคนจะคิดเป็นแบบนั้นได้
เราก็ต้องขอโทษด้วยที่เราทำให้อีกหลาย ๆ คนรู้สึกไม่ดี

แต่ว่าวันนี้เราก็อยากพูดว่าเอ้ยมันเป็นการแซวกันระหว่างเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็รู้สึกผิดจริง ๆ นะที่ อืม
พี่อาทักมาบอกอะไรเงี้ยครับว่าเออว่าเออให้ให้ลบนะเพราะมีคนว่าเยอะอะไรเงี้ย

ใช่ใช่ ใช่ ผมก็เลย เรา ก็เล่นๆอยู่ไงแล้วเออโอเคมันเป็นแบบนี้ขึ้นอะโอเคมันก็ไม่ดีจริงๆ อืม

เขาเรียกว่าอะไรดีก็เลยอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เพราะว่าตอนนี้บางประเทศที่ต่างประเทศมันก็ยังแบบไม่หายดีอะไรเงี้ย
ของเราก็ถือว่าควบคุมได้โอเคประมาณนึง
เป็นการรับผิดชอบต่อส่วนรวมแล้วก็ส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ย

เพราะเราเหมือนเราเห็นเรานั่งเราขำกับเพื่อนอะไรเงี้ยว่าเออมัน

อะไรเงี้ยเลยแท็กเพื่อนให้มาดู มีกลัวโซเชียลไปเลยไหมคะช่วงช่วงที่ผ่านมา ก็นิดนึงระวังระวัง

แล้วก็ยังมีแล้วก็ยังมีแฟนคลับเราให้กำลังใจใช่
อะไรอย่างนี้อยู่บางทีที่เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงขั้น
ร้ายแรงไปขนาดนั้นอะไรแบบนี้ครับแต่ ว่าเออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ อืม

แบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะไม่ไม่อ่า
จริงอยากจะออกมาพิมพ์มากเลย

ก็เลยแบบเอองั้นเงียบไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เกิดการทางค่าย
ก็ควรจะต้องเป็นหมู่คณะครับ เพราะว่าเราสองคนก็โตกันแล้วด้วยครับ ครับผม ใช่ครับ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่างเงี้ยมัน ก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นครับ ใช่
เราก็ ควรที่จะต้องแบบระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นไปกัน
แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับ กับคนในค่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้น
เพราะว่าน้องๆก็เยอะวัยรุ่นก็เยอะคนติดตาม น้องๆยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ใช่
มันก็จะเป็นสิ่งที่แย่แล้วก็ ทำให้ทำให้ค่ายเราดูไม่ดีด้วยอย่างเงี้ยครับ
แล้วประเด็นเรื่องนี้มันเป็นประเด็นสำคัญด้วยครับเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดอะไรเงี้ยมันก็

ก็ก็ขอย้ำอีกทีว่าจริงๆแล้วถ้าเราเข้าห้างเราก็จะสแกนทุกครั้ง

ต้องขอโทษแหละ ขอโทษ มากๆเลยนะครับเออนี่ตรง ครับผม
ที่ทำให้รู้สึกแบบไม่ดีเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
คือต่อไปเราก็จะระมัดระวังระมัดระวังคำพูด ในในสื่อโซเชียลให้มากขึ้นแล้วกัน ใช่
ครับเพราะว่าบางทีมันคิดได้หลายอย่างครับคิดได้หลายแบบ
เราก็ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะไปถึงขั้นร้ายแรงขนาดนั้นนะครับ
ให้ดี ครับ หลังจากนี้ครับอืม ใช่

ก็เนี่ย ขอโทษอีกครั้งหนึ่งครับที่บางทีการพิมพ์เล่นของเรา
มันทำให้คนที่เขาเอออย่างที่บอกไม่รู้

เห็นแล้วก็อาจจะเอาไปทำตามหรือ
ก็ขอโทษที่ใช้โซเชียลอย่างไม่ระมัดระวัง
โอเคนะครับขอบคุณครับ